ล่าสุดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งรื้อเรียบร้อย

ถึงขนาดน้ำตาไหลกอดนักข่าวร้องไห้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
จะไม่ร้องได้ไงสู้กันมาเป็นปีเป็นกา
เป็นข่าวไม่กี่นาทีเรื่องจบเลยเห็นไหม
สู้มาสองปีมันเลยแบบพอมีคำสั่งให้รื้อปุ๊บโอ้โหน้ำตาไหลเลย
หนึ่งในชาวบ้านที่มารอฟังการประชุมของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
คือดีใจอะเดือดร้อนมานานคือชาวบ้านก็ประกาศบ้านขายทิ้งแล้วคือไม่อยู่
กำแพงจะมาสูงท่วมหัวท่วมบ้านขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม
คือชาวบ้านเขาสู้กันมาสองปีนะจนท่านผู้ว่าของกาญจนบุรี
ก็เลยสั่งให้ทางด้านของร้อยตรีพงศธรสิริสาธรซึ่งเป็นท่านรองผู้ว่าอีกทีนึง
นำคณะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ร่วมประชุมกันหาทางออก
ผู้ว่าก็พูดอย่างหนึ่งขอโทษนะขอโทษที่ทุกอย่างมันล่าช้า
คือมันติดระบบระเบียบของทางราชการกว่าจะตรวจสอบกว่าจะอะไร
มันก็สร้างท่วมบ้านไปแล้วอะผู้ว่าก็ยอมรับว่าเออมันช้าจริง
แต่ล่าสุดก็ดำเนินการให้แล้วนะฮะก็สรุปว่าตรวจสอบแล้วพบว่าเจ้าของที่ดินเนี่ย
ดำเนินการโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งการถมดินการก่อสร้าง
กำแพงกันดินมันคือโครงสร้างมันไม่ถูกต้องนะฮะก็เลยสั่งให้เจ้าของที่
เขาต้องลื้อแนมรั้วกำแพงกันดินออกให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
แล้วต้องขุดดินออกจากแนวรั้วทั้งสามด้านนะด้านละสี่เมตรห้าสิบนะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบโครงสร้างว่ามันมั่นคงแข็งแรงหรือเปล่า
ต้องทำให้เสร็จภายในสิบห้าวันเหมือนกันถ้าไม่ทำตามนี้
จะบังคับใช้กฎหมายขั้นสูงสุดนะต้องรีบขุดออกให้เขาตรวจสอบ
เพราะว่ากำแพงมันสร้างขึ้นมาซ้อนกำแพงอีกทีหนึ่งด้านบน
ไม่รู้มันแข็งแรงมากพอไหมค่ะนะฮะส่วนบ้านเรือนของประชาชนที่เสียหายไป
ก็ประมาณสักสิบหลังคาเรือนได้ตามที่ชิดแนวกำแพง
รือกับเจ้าของบ้านคำนวณเรื่องความเสียหายแล้วก็เดี๋ยวเจรจากับเจ้าของที่ดิน
จะมีการชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปนะครับหนึ่งในชาวบ้านเมื่อกี้ที่เขาดีอกดีใจ
เขาบอกว่าโอ้โหสู้มาสองปีคุณมธุรสคุ้มประสิทธิ์เนี่ยร้องไห้ร้องห่มเมื่อกี้คนนี้
ที่กอดนักข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตื้นตันสู้มาสองปี
อย่างที่คุณโรสลินบอกออกสื่อสองวันจบเลย

ก่อนหน้านี้ร้องเรียนกันไปเยอะแยะมากมายก็เอาเงียบหายไป
จนภูมิในการกองช่างย้ายออกไปแล้วเนี่ยฮะ
ออกข่าวสองวันจบเลยสู้มาสองปี
สุดท้ายแล้วก็ฝากขอบคุณทุกภาคส่วนที่ชาวบ้านฝากมา
ว่าปัญหาของชาวบ้านล่าสุดได้รับการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อย